มาดูเรื่องของสุนัขจรจัดอีกหนึ่งตัวนะครับ
ท่านนายกเนี่ยโอ้โหเอาไปพูดถึงในการประชุมคอรมอลเลยนะ
หลายคนก็สนใจท่านอยากเอาไปเลี้ยงไง
ก็เลยร้อนไปถึงรัฐมนตรีสองกระทรวงต้องไปช่วยกันตามหาครับ
เรื่องนี้เริ่มต้นจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ท่านก็ไปพูดในที่ประชุมคอรมอลเลยบอกว่าเนี่ย
มีสุนัขสีน้ำตาลขาวถูกทิ้งเอาไว้บริเวณเกาะกลางถนนที่มรยอง
ก็เลยขอให้ท่านพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร
ที่กำกับดูแลกรมประสุทธิ์ไปติดตามหาให้หน่อยนะฮะ
เมื่อเช้าเมื่อวานท่านนายกเองก็พูด
ขณะที่ไปเป็นประธานเปิดโครงการใช้โทรศัพท์มือถือชำระเงิน
จากผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ท่านก็บอกว่าเห็นภาพในโซเชียลมีเดียก็สงสาร

เพราะว่าที่บ้านก็มีแล้วสักประมาณสี่ห้าตัว
ขณะที่ทางพลเอกอนุพงศ์ก็รายงานว่า
แล้วก็มีการส่งภาพให้ทราบแล้วว่าทางสมาคมผู้รักสัตว์ของระยองเนี่ย
นำไปเลี้ยงเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดระยองก็ไปตามหาสุนัขตัวนี้

อยู่ที่ร้านอิสวะแอร์นะครับที่อำเภอเมืองระยอง
ก็พบนายธนกฤษโชคชนะอุดมอายุห้าสิบเจ็ดปี
นี่เป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้
เป็นเจ้าของร้านก็เป็นคนนำสุนัขตัวนี้แหละ
นะฮะไปเลี้ยงนะครับเป็นสุนัขสีน้ำตาลขาวนะครับ
บอกว่ามียี่สิบนิ้ว

ตัวนี้มี ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็นำไปเลี้ยง
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเขาตั้งชื่อเจ้าตัวนี้ว่าเจ้ายี่
ตามลักษณะที่มันมี ยี่สิบ นิ้ว
เออถ้ามันออกเมื่อวานนะคุณเมื่อวานหวยออกศูนย์สองนะ

โบราณเขาบอกว่าสุนัขยี่สิบนิ้วเนี่ยมักจะให้โชคกับคนเลี้ยง
แล้วเจ้ายี่เนี่ยก็มาจากนายต้อนอีกทอดหนึ่ง
เพราะว่าในต้อยนะฮะเป็นคนที่ไปจับมาจากจุดที่ถูกทิ้งเอาไว้
เห็นว่านายธนกฤษชอบเลี้ยงสุนัขจรจัด
ก็เลยในต้อยเนี่ยก็เอาไปให้เลี้ยงนะครับ
ยี่ไม่ดื้อนะแม้ว่าในช่วงแรกจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไห

แต่เลี้ยงแบบอิสระไม่ได้กักขังกรง
ทำให้ตอนนี้กินอาหารได้ปกติแล้ว
แล้วก็คุ้นเคยกับสุนัขตัวอื่นรวมทั้งเจ้าของด้วย
ส่วนตัวเห็นว่าการเลี้ยสุนัขจรจัดมีแต่เจริญขึ้น
และลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม
ที่ผ่านมาก็มีคนถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

เออก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะฮะ
ขณะที่นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชธ

ฉีดวัคซีนป้องกันพิสุนักบ้าให้
แล้วก็วัคซีนป้องกันโรคต่างนะครับ
ให้กับหมาทุกตัวในบ้านของนายธนกิจด้วย

คือปกติหมามีสิบแปดนิ้ว

แต่ต้องบอกว่าเจ้ายี่นี่โอ้โหได้รับเกียรติมากเลยนะคะ

ที่ต้องไปตามหาหมาจรจัดตัวนี้